เหตุที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยเกิดขึ้นแถวถนนบางนาตราดนะคะ
รถฟอร์จูเนอร์สีขาวจอดอยู่กำลังจะยูเทิร์น
รถอีกคันหนึ่งค่ะเป็นนิสันมาชนะคะสีดำก็กำลังมาจ่อยูเทิร์น
ปรากฏว่าอีกคันหนึ่งมาจากไหนไม่ทราบมาชน
กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้ชนเป็นโดมิโนรถได้รับความเสียหายสามคันรวดค่ะ
นั่นแหละค่ะเสียงคุณผู้หญิงที่อยู่ในรถบอกว่าชนเราด้วยอะคือเป็นเจ้าของคลิปแล้วก็เป็นเจ้าของกล้องท้ายรถนะ
ต่อคิวจะกลับรถยูเทิร์นคือต่อจากฟอร์จูเนอร์สีขาวอะค่ะ
มาชนแบบนี้กลายเป็นชนสามคันรวดแล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บเห็นบอกว่าเป็นเด็กสองคนด้วยนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยกู้ภัยแล้วก็ญาตินำตัวน้องทั้งสองคน

หลังจากนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแหละค่ะ
ที่จะต้องมีการสอบสวนสืบสวนหาสาเหตุว่าอุบัติเหตุที่แท้จริง

จุดเกิดเหตุคือบนถนนเทพรัตนบางนาตราดช่องทางด่วน
ขาเข้ากรุงเทพกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดตำบลท่าข้าม
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ก็เป็นอุบัติเหตุให้ดูเช้าแบบนี้
ก่อนออกจากบ้านก็มีสติก่อนสตาร์ทกันด้วยนะคะ